คุณผู้ชมไปที่อีกหนึ่งกิจกรรมที่วัดยะโสธรนะคะ
ชาวบ้านฟ้าหยาดอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยะโสธร
จัดขบวนแห่นะคะเป็นขบวนแห่มาลัยเข้าตอก

เพื่อสืบสารจารีประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะคะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณยุธยาตุ้มมีค่ะ
บุญเดือนสามของชาวบ้านฟ้าหยาดอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร

เตรียมขบวนแห่ไปถวายวัดหอกอง
ก่อนวันมาคบูชาหนึ่งวัน

จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ปีนี้โรงเรียนมหาชนะชัยวิทยาคม
คว้ารางวัลชนะเลิศประเภทสายฝน
ส่วนองค์การบริหารส่วนตะบนหัวเมือง
ชนะเลิศประเภทมาลัยข้าวตอกมัดข้อครับ
ปีนี้มีมาลัยพวงใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตร
ยาว สี่ เมตรถึง สามสิบเอ็ด พวง
และพัฒนาความคิดสร้างสรรค์จากภูมิปัญญาคนท้องถิ่น
มาลัยมีความสวยงามอลังการ
ประทับใจนักท่องเที่ยวมากขึ้นครับ
ชาวมหาชนะชัยและตลอดจนนักท่องเที่ยวต่างๆ
ได้ให้ความสนใจ มาเที่ยวชมในงานเราอย่างมากมาย

ประเพณีวัฒนธรรมในเรื่องของมาลัยข้าวตอกนั้น
มันเกี่ยวเนื่องกับความรักความสามัคคีในชุมชนใน

เป็นให้คนมหาชนะชัยได้มีความภาคภูมิใจ
ในความเป็นชาวมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรครับ

จากหน้าที่ว่าการอำเภอมหาชนะชัย
ไปยังวัดหอกองระยะทางกว่าหนึ่งกิโลเมตร

และวัฒนธรรมประเพณีของชาวอีสาน
ที่ร่วมกันฟ้อนรำทำนองต่าง
แข่งเสียงพินแคนอย่างสนุกสนานรื่นเริง
สมกับเป็นงานบุญของคนที่ราบสูง
และจะเห็นชาวบ้านหลายคนถือมาลัยข้าวตอก
พวงเล็กๆที่ทำขึ้นมาเอง
ร่วมในขบวนเพื่อนำไปถวายพระด้วย

หรือประเพณีที่บรรพบุรุษเคยทำมาแต่ในอดีต
มาตามประเพณีเลยค่ะบ้านเฮานี่เลยจ้ะ เกิดมากับพ่อจังซี่ละจ้ะประเพณีบ้านเฮาอันผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพา
หลังขบวนแห่มาลัยเข้าตอกเสร็จสิ้น

ถือเป็นความเชื่อของคนท้องถิ่น

โดยนำมาลัยพวงเล็กแขวนไว้ในสาราการประเรียนชั้นหนึ่ง
ส่วนมาลัยพวงใหญ่นำขึ้นไปประดับต่อหน้าพระพุทธรูป

สอง และจะเก็บไว้อีกหนึ่งปี
ปีหน้าชาวบ้านถึงจะเปลี่ยนอันใหม่ไปแขวนแทน
ประชาชนที่สนใจก็สามารถไปชื่นชมความงดงามของมาลัยข้าวตอกได้ตลอดทั้งปีครับ
เพราะเกิดจากความเชื่อเรื่องดอกมณฑารพซึ่งเป็นดอกไม้จากสวงสวรรค์
มีความสวยงามกลิ่นหอม และจะร่วงหล่นเฉพาะเหตุการณ์สำคัญเกี่ยวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ชาวบ้านฟ้าหยาจึงทำข้าวตอกเป็นมาลัยถวายแทนดอกมณฑารบ
เพราะข้าวถือเป็นของสูงมีคุณค่าต่อมนุษย์
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน